สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ สวัสดีปีใหม่เนาะสงกรานต์ ให้เยอะ
สิบสี่เมษายนวันนี้นะคะหลายคนก็คงจะกลับบ้านถ้าใครกลับบ้านก็น่าจะอยู่ที่บ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ภูมิลำเนาหลายคนช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เอาล่ะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดต่าง
ทีนี้ไปเช็คกันสักนิดนึงค่ะว่ามาตรการในจังหวัดที่เรียกว่าเป็นจังหวัดยอดฮิต
กรุงเทพมหานครเองหรือว่าที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะเขามีมาตรการเรื่องของสงกรานยังไงบ้างนะคะ
แต่ละที่ก็จะมีการอนุญาตให้จัดกิจกรรมหรือว่าระบบระเบียบต่างที่แตกต่างกันไป
ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดการจัดงานถ้าเป็นงานแบบไม่เกิน หนึ่งพัน คนอันนี้
ต้องขออนุญาตสำนักงานเขตพื้นที่นะคะก่อนจัดงานอย่างน้อยห้าวัน
ส่วนจัดงานเกิน หนึ่งพัน คน ก็ต้องมีการขออนุญาตสำนักอนามัยก่อนจัดงานอย่างน้อย ห้า วันเช่นกันนะคะ
ทีนี้สิ่งที่เขาห้ามห้ามอะไรบ้างห้ามจำหน่ายแล้วก็บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงาน
ห้ามสาดน้ำประแป้งแล้วก็กิจกรรมในลักษณะปาร์ตี้โฟมในพื้นที่สาธารณะนะคะอันนี้ของกรุงเทพ
แต่ถ้าเป็นส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะก็มีการออกคำสั่งเรื่องมาตรการจัดงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์

ช่วงที่หนึ่งนะคะมาตรการเนี่ยมาก็คือก่อนจัดงาน
ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด

แล้วก็ผ่านการประเมินตนเองตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
กรณีที่คนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะ
ก็คือว่าต้องดำเนินการตามคำสั่งเกี่ยวกับกิจกรรมรวมคนจำนวนมาก
ที่ไม่เกินหรือมากกว่าห้าร้อยคนก็ต้องทำตามมาตรการนะคะ
ทีนี้มาตรการในช่วงที่สองคือช่วงระหว่างการจัดงานเนี่ยค่ะ
แก่กิจกรรมที่สามารถจัดได้นะคะก็มีลักษณะของการเล่นน้ำ
หรือว่าจัดกิจกรรมตามประเพณีต่างส่งน้ำพระอย่างนี้รดน้ำดำหัวกัน
และเล่นตามประเพณีการแสดงทางวัฒนธรรม
ประเพณีท้องถิ่นขบวนแห่การแสดงดนตรี
แต่กิจกรรมที่ห้ามมีการเล่นเลยก็คือประแป้งนะคะอันนี้ห้าม
กิจกรรมในลักษณะปาร์ตี้โฟม
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรม
และถ้าเป็นมาตรการที่สามก็คือหลังจากเทศกาลสงกรานเนี่ยค่ะ

ทางอธิบดีกรมการแพทย์ในแพทย์สมศักดิ์อักษิณ
ท่านก็มีการเปิดเผยเรื่องของว่าปัจจุบันนี้โควิดสิบเก้าสายพันธุมิครอน
จำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นมากค่ะ
แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง
แล้วก็สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้

ก็จะเข้าระบบโฮมไอโซเลชั่นกันไป

เพื่อประเมินการแลกเปลี่ยนก๊าซในปอดว่ามันปกติดีหรือเปล่า
มีการให้ยากับผู้ป่วยซึ่งในแต่ละวันแต่ละคน

อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแพทย์

แล้วก็ต้องมีการติดตามอาการประเมินอาการนะคะ

ปกติจะมีการติดตามอาการเกือบทุกวันนะคะ
ทีนี้ในแนวปฏิบัติกรณีที่สำหรับใครที่ติดเชื้อโควิด
ปั๊บแต่ที่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีห้องอะค่ะ
ไม่มีการแยกกักตัวในบ้านได้อย่างนี้
บางทีห้องเต็ม ห้องรวมหรือห้องพักที่แบบมีห้องเดียวอย่างนี้
ก็จะมีข้อปฏิบัติอย่างนี้นะคะ

ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ก็คือใช้วิธีการแบ่งเขตพื้นที่กันไปเลยค่ะ

คนที่ไม่เป็นก็แยกเขยิบออกมาอยู่ในส่วนคนที่เป็นนะคะ

สำหรับการจัดการกับสิ่งของหรือว่าเครื่องใช้ต่างที่ใช้แล้วค่ะ
โดยขอให้ผู้ป่วยนำของใส่ในถุง
มีการพ่นด้วยแอลกอฮอล์ข้างในนะคะ

หลังจากวางเสร็จปุ๊บฉีดพ่นแอลกอฮอลอีกครั้งหนึ่งซ้ำ
ส่วนผู้ที่จะนำไปจัดการต่ออันนี้ต้องใส่ถุงมือ
แล้วก็มีการพ่นแอลกอฮอลที่ด้านนอกถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากตัวเลขถ้าพูดถึงเรื่องของโควิดในช่วงที่ผ่านมา

ผู้ป่วยโควิดที่เป็นเด็กเนี่ยค่ะ
ทางองค์การยูนิเซฟประเทศไทยนะคะ
ท่านก็บอกว่าวิกฤตโควิดสิบเก้ากระทบต่อเด็กหนักที่สุด
ประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบห้า ปีของยูนิเซฟเลยนะคะ
เช่นเดียวกับเด็กไทยอันนี้ก็ได้รับผลกระทบแบบชัดเจนมากจริง
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเด็กสุขภาพในครอบครัว
ตลอดระยะเวลาเพียงสี่เดือนเนี่ยมีเด็กติดเชื้อรวมแล้ว สองแสนสามหมื่น กว่าคนนะคะ
แม้ว่าการติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิคอนเนี่ยมันจะมีอาการที่มันไม่รุนแรง
จำนวนผู้เสียชีวิตในภาพรวมนะคะที่เราเห็นมันดูไม่สูงมากนัก
แต่ปัญหาคือเด็กค่ะคือกลุ่มเปาะบาง อันนี้สำคัญ
เพราะว่าถ้าเด็กส่วนใหญ่คือยังไม่ได้รับวัคซีน
ดังนั้นโอกาสที่การที่เด็กจะติดเชื้อมีสูง
ก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องระมัดระวังในกลุ่มเด็กมากขึ้นเป็นพิเศษ
นั่นแหละค่ะ เนาะ โอเคนะครับเอ่อมดดำเรื่องไปดูเรื่องของผู้ว่าหน่อยฮะ
เพราะว่าตั้งแต่จริงแล้วตั้งแต่ก่อนสงการเนอะ
เขาบอกว่ามีการทำพงทำโพลกันเนี่ย
เบอร์แปดคือคุณชัชชาตินี่โอ้โหเขาเรียกว่าโพนอนมาเลย
ว่าก่อนหน้านี้ดรเอ๊ก็ดูเหมือนคะแนนก็ดูมีอยู่
แต่เหมือนหลังมาเนี่ยคุณอัศวินจะดูคะแนนแซงขึ้นมา
อัศวินขึ้นมาซึ่งเอาจริงแล้ววันนี้แต่เมย์ดูดีนะ
ถ้าสมมุติเรารับของคุณวันนี้คือในรอบที่ทำการสำรวจกันเนี่ย
สำรวจกันก่อนสงการแต่อย่างที่เขาบอกว่า
คนกรุงเทพเปลี่ยนใจตลอดเวลา
เพราะอะไรฮะคุณชัดชาติวันนี้คะแนนสามสิบ
แต่หลังจากสงการปุ๊บเราเชื่อว่าแม้กระทั่งไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ก็จะมีการทำเกี่ยวกับว่า ดูนโยบายแล้วล่ะนโยบายแต่ละคนเป็นยังไง

บางทีนโยบายดีน่ะตั้งแต่เราเห็นผู้ว่ามาหลายคนอะ
เราก็ลองเช็คประวัติแล้วกันว่า มีนโยบายอะไรเกิดขึ้นจริงได้บ้าง
วันนี้สิ่งที่เราได้เจอคืออะไรพื้นที่สีเขียวไม่มี
รู้สึกตึกมันอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยมันร้อนเหลือเกินถูกต้องไหม
ภัยไข้เจ็บหรืออะไรอันนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเอ่อ
กรุงเทพของเราถ้าสมมุติคุณอยากถามตัวเอง
ถ้าคุณเป็นคนกรุงเทพคุณอยากจะเห็นเปลี่ยนอะไรมากที่สุด

หนึ่งน้ำท่วมสองตลอดวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคนก็บอกว่าเฮ้ยแปลกนะ
ตึกมันขึ้นง่ายเหลือเกินถูกต้องป่ะจนไม่กรุงเทพของเราไม่มีพื้นที่สีเขียวแล้วนะ สร้างหมู่บ้าน
สร้างหมู่บ้านเขายังมีพื้นที่สีเขียวนะ หมายถึงต้นไม้
แต่วันนี้เขาบอกว่าเมื่อเมื่อพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพเราเนี่ยเหลือน้อยซะจนปอดของกรุงเทพมันไม่เหลือแล้วอะ
เพราะฉะนั้นไอ้การสร้างตึกมันง่ายไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย
หรือถ้าวันนี้การเลือกผู้ว่าไปเพื่อที่จะไปเอื้อให้กับนายทุนหรือเปล่าหรืออะไร
ก็มีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันต่อไปเนี้ยเขาบอกว่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนกรุงเทพอยากจะฟังจากแคนดิเดตหรือผู้ลงสมัครทั้งหมดว่า
ถ้าคุณเป็นผู้ว่าแล้วคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพจะดีอะไรขึ้นบ้าง

ความปลอดภัยฉันอยากได้พื้นที่สีเขียวอะ

เพราะว่าพื้นที่สีเขียวคือตัวแปลงทุกอย่างนะ
เขารักษาต้นไม้ใหญ่ไว้เต็มหมด
ในกรุงเทพเนี่ยของกรุงเทพตัดก่อนไม่รอแล้วนะ

เพราะจริงบ้านโซนหนูก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะใช่ไหม
แต่ในตัวเมืองวันนี้พี่อยู่ในตัวเมือง
เราก็จะเห็นตามแบบว่าโอ้โหริมฟุตบาทก็จะมีต้นไม้เล็กๆๆๆแป๊บ นึงก็ตาย น้ำท่วม ใช่ มันเล็ก หมด น้ำ ท่วม น้ำท่วมค่ะของหนูอะ ฝุ่นกับน้ำท่วมนี่คือกระจุยกระจายย่านทางฝั่งนั้น แต่พี่เมย์ต้องกังวลเรื่องนั้น โรงงานอุตสาหกรรมกับน้ำท่วม เรื่องฝุ่นก็มาจากอะไรเพราะไม่มีต้นไม้อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา เออ โรงงานเยอะ โรงงาน เยอะแล้ว ก็ระบบ บำบัดอะไรต่างๆนานาพวกนี้พี่บางทีการก่อสร้างถนน ก็กลายเป็นว่าฝุ่นมันก็
ทำให้มันเยอะบางทีสร้างถนนกันแบบสร้างนานนานอะ หรือวันนี้สิ่งที่ต้องการอ้าวเราคนกรุงเทพถ้าวันหนึ่งรถไม่ติด ระบบ ขนส่ง ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือ
คาพอที่จะให้คนกรุงเทพขึ้นกันได้จริงหรือเปล่า

ถูกต้องป่ะสมมุติค่าแรงคุณสามร้อยอะสามร้อยบาท
ค่ารถไปกลับวันละร้อยห้าสิบแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ
พอคูณสามสิบวันถูกไหมคูณยี่สิบวันเข้าไป

ไปกลับอย่าโลกสวยอะตกวันละร้อยกว่าบาทได้ไหม

เราไปกลับวันละร้อยกว่าบาทถ้าสมมุติค่าแรงเราโดนสามร้อยบาท
เดี๋ยวลองคูณค่าอาหารกลางวันอีก ค่าอาหารกลางวันค่ามันก็ไม่พอกินอยู่ดี
หรือแม้กระทั่งริมฟุตบาทสตรีทฟู้ดรู้ว่าสตรีทฟู้ดวันนี้
มันเป็นทุกคนจะต้องทำมาหากินทุกคนเพื่อปากเพื่อท้อง
สตรีทฟู้ดเราจะจัดระเบียบยังไง

สำคัญที่พี่พี่อยากได้ตรงนี้
คือเพราะอย่างในซอยบ้านพี่อะรถเมย์มดดำ
คือก็จะมีแม่ค้าพ่อขายมาตั้งอยู่บนทางเท้าอะ

คือมันลำบากอะคืออยากอยากให้เขาจัดสัดส่วนให้ดีอะ

แต่มีแบบเนี่ยมีรถก๋วยเตี๋ยวไปตั้งอยู่ข้างบนไปแผงกับอะไรอย่างเงี้ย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

มันก็จะมีคำตอบซึ่งแบบเราก็อึ้งเหมือนกัน เป็นเราแต่ละที่
ถ้าสมมุติฉันอยากจะเรียนผู้ว่าหรือคนที่ได้จะเป็นผู้ว่า
เราจัดโซนที่ที่เขาไปเลยสิสมมุติโซนนี้อมัยราบใช่ไหม
แต่จัดโซนนิ่งต้องไม่เก็บเงินด้วยค่ะหรือต้องเก็บน้อยเท่าที่บางคนเขาหวัง
บางทีในกรณีอย่างนี้เราเคยเห็นพ่อค้าแม่ขายหลายคนนะคะที่เขา
เขาไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนเพราะบางที่ที่จัดให้ก็เสียเงินแพง
บางทีเสียรายปีเสียรายเดือนแบบโหเป็นหมื่นเป็นแสนแสนอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่าไปจับของคนจนจับก็จับด้วยกันเสมอภาคหมดบางทีไปจับแต่คนจนไงถูกต้องปะล่ะ
อะก็คืออย่างนี้แหละสิ่งที่คนกรุงเทพเขาเรียกร้องกันขึ้นมาเยอะเหมือนกันว่าโอเค
ตึกทุกวันนี้เขาอยู่กันไม่ได้เพราะว่าตึกมันรอบตัวหมดเลย
แต่ก็ต้องทำใจถ้าคุณอยู่ในเมืองมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว

เห็นตอนนี้กลยุทธ์ที่ชูคือเรื่องเรื่องการติดป้ายที่ตอนนี้กำลังแข่งกันว่าของใครแบบ

วินก็มีการปรับเปลี่ยนป้ายนะคะ
จากก่อนหน้านี้แรกอาจจะเป็นป้ายใหญ่ใช่ไหม
พอตอนหลังเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของป้ายกันมากขึ้นปุ๊บปรากฏคุณอัศวินปรับมาเป็นแบบสามเวอร์ชัน
อีกไม่ถึงห้าสิบวันที่เราจะได้ผู้ว่าคนใหม่
เราไม่ได้มีการเลือกผู้ว่าคนใหม่มานานมากนะฮะ
ถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยเก้าปีแต่ถ้าสกเกินสิบปีค่ะท่านประหลัดเคยบอกเอาไว้ทีนี้ท่านประหลัดก็พูดบอกว่าจำนวนผู้สมัครตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยคือสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ปรากฏมีสามสิบนะพี่หายไปหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ในแวดวงของเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนดังนั้นเขาจะถูกตัดสิทธิ์เรื่องนี้ไปนะคะมีสามสิบคน
ดูแล้วจะเป็นคนรุ่นใหม่รู้สึกจะอายุน้อยสุดจะเป็นเบอร์สิบสองคือใครไม่ใช่สิบสองเป็นผู้หญิงอะ
นี่เบอร์สิบหกค่ะ สิบหกใช่ไหม ศศิการวัฒนจันทร์เขาบอกว่าอันนี้น้อยสุด อันนี้น้อยสุดอายุน้อยสุดของการลงสมัคร ค่ะ
เป็นพี่ปุ่นนะฮะสิทธาธิวารีอันนี้จากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เลยเราจะเห็นคุณหน้าคุณตากันหลายๆท่านจริงๆแล้ววันนี้แต่ผลสำรวจออกมาดรชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยเราต้องบอกว่าเขาลงในนามอิสระนะ
หลายคนวันนี้โพลของเขามา สามสิบแปดจุดแปดสี่ เป็นคนเก่งมีความสามารถมีวิสัยทัศน์ตั้งใจการทำงาน
แล้วก็ลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชนขนาดเดียวกันไอ้สิ่งที่เขารอกันอยู่เนี่ย
คือ ยี่สิบหกจุดห้าแปด ไอ้ ยี่สิบหกจุดห้าแปด นี่คือคนกรุงเทพมหานครบอกไงนะอ๋อยังไม่ตัดสินอะ
ยังไม่รู้จะเลือกใครยังไม่ตัดสินใจเลยยังไม่เลือกใครเลย
ขณะเดียวกันอันดับที่สามตอนนี้เป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยก็คือเป็นอิสระ
เขาบอกว่าทำไมคนถึงให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเยอะ
เพราะว่าอยากให้ไปสารงานต่อหลายหลายงานนะฮะเพราะว่าเขาแบบว่า
อย่างที่บอกว่า เป็นคนที่ มีประสบการณ์บริหารงานเก่ง
ก็สามารถต่องานได้อย่างต่อเนื่องอันดับสี่ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
หรือเอ๊นะฮะจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด
แล้วก็ขนาดเดียวคุณเอกกับดรวิโรธลักษณะอดีศรเนี่ย
ใกล้เคียงเบียดกันเลยใช่ไหม เบียดกันเลยแหละจากก้าวไกล
คุณวิโรธนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะเป็นคนรุ่นใหม่มีอุดมการ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการทำงานจริงนะเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันก่อน

ไปดูพายุเจาะเข้านะฮะที่ประเทศไทย๓๔ลูกเลยเขาว่างั้น
ปีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาจู่ๆหลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับ
ต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวแบบฉับพลัน อ่าเนี่ยนะไม่รู้ตอนนี้หายไปแล้ว มาอีกไหมอะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยเจอบ่อยนักนะต่อมาครับทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็อธิบายนะครับว่ามันคืออิทธิพลของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
กำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะฮะ
ล่าสุดนะฮะนายชวริตจันทรรัตน์ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านบริการบริหารจัดการน้ำนะครับ
เปิดเผยถึงปรากฏการณ์รานิญานะครับบอกว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนไปถึงมกรา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ยังถือว่ามีฝนมากน้ำมาก
และจากการอัปเดตข้อมูลนะครับยืนยันได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปีนี้ยังมีน้ำมากไปถึงเดือนสิงหาคม
ปรากฏการณ์รานีย่านะครับจะทำให้มีฝนเนี่ยตกมากกว่าปกติ
และช่วงนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากนะครับก็คือที่ภาคใต้
ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะตกหนักวันที่ สามถึงสี่ เมษายน
แต่กลับมาตกหนักในวันที่ห้าเมษายนโดยเฉพาะอำเภอศรีชน
เจ็ด มิลลิเมตรถือว่าตกมากที่สุดในรอบปีซึ่งปีก่อนตกแค่ สี่ร้อย
มิลลิเมตรชาวบ้านเนี่ยรับมือไม่ทันนะฮะดูสิฮะเนี่ย
มดดำคุณต้องดูนะคุณจะกดนะฮะ

ในช่วงเดือนสิงหาคมแล้วก็ตุลาคมนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะครับ

แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือการจัดการน้ำเนี่ย
ต้องทำให้ดีและต้องบริหารน้ำ
ตามสถานการณ์พายุที่เข้ามาตามฤดูกาล
เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมด้วย

ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือภาคอีสานกับตะวันออก

ดังนั้นนะครับในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ

ภาวะโลกร้อนรุนแรง

ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้
อันนี้แหละคือปีนี้เราเจอน้ำเยอะแน่นอน

ตั้งแต่สิบสามมามีวันไหนไม่ตกบ้าง

นี่คือการพยากรตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบสี่เนี่ยนะครับ

อย่างเอลนีโยอะอุ้ยตาย

ลานิญญาเนี่ยเขาชอบศึกษาเรื่องนี้

กฝึกลงนรกอะเธอร้อนร้อนฮะ เอลนิโยคือแห้งแรง

เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเราพีเอ็มสองจุดห้ามันเยอะ
คืออากาศมันไม่โฟลอะ อากาศไม่โฟลคือเหมือนกับอากาศเหมือนก่อนฝนตก
เออมัน ขมุกขมัว ถูกป่ะมันขมุกขมัวอย่างวันนี้จริงแล้วปทุมธานีมีตก
แต่วันนี้ที่นู่นแถวแจ้งวัฒนะฝนตกหนักด้วยเยอะด้วยฝนเยอะมาก

เพราะมันสร้างกันอยู่ เขาทำถนนตรงนั้นกันอยู่ไงแล้วมีการก่อสร้าง
เขาแค่กังวลเหรอว่าเพราะ พอเสร็จแล้วเนี่ยจะมีน้ำพอที่จะปลูกข้าวเกษตรกรหรือเปล่า
ปีนี้พี่ว่าพอพี่ว่าพอตอนนี้พ่องน้ำทะเลบัวแดงอะเห็นไหมของอีสานก็เริ่มพร่องน้ำออกแล้วนะ
คือวันนี้แต่ละพื้นที่เนี่ยกรมชนกรมชนตอนนี้มีแต่พร่องน้ำออกแต่ที่ผ่านมาอยู่ที่ว่าเราเก็บกันได้มากแค่ไหนแค่นั้นนะ
ก็ติดตามกันต่อช่วงนี้ต้องบอกว่าจริงคนมาขายของออนไลน์กันเยอะนะคะ
ในช่วงตั้งแต่สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็แบบอยากหารายได้พิเศษล่ะ
วันนี้เราก็เลยมีการรวบรวมนะคะสามสิบสินค้าสำหรับคนที่อยากขายของออนไลน์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะ
เริ่มจาก หนึ่ง เสื้อผ้าแล้วก็พวกสินค้าแฟชั่นนะคะ
มีเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงชุดทำงานผู้หญิงเสื้อเชิดผู้ชายบรากางเกงในสตรี
ผ้าเช็ดหน้าจอค่ะกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์

สายเก็บสายชาร์จหูฟัง

เมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เซลฟี่แล้วก็อุปกรณ์การไลฟ์สด

กระเป๋าสตางค์อุปกรณ์ชงกาแฟ
อันนี้มาจริงไหมเพราะเห็นไฮโซต่างนะ

ฉันว่าตอนนี้คนต้องการซื้อสังเกตป่ะ
มันพวกเทคโนโลยีแต่มันไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหน

สิ่งที่มันอำนวยความสะดวกเราได้ง่ายขึ้น
ซื้อใช่ไหมไปตามที่เขาซื้อกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีแล้วของไอ้พวกเกาหลีพวกย่างขนมเป่ามาแล้วเป็นรูปหมี
อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ดูง่ายแต่เขาซื้อกันที่ไหน
ถ้าสมมุติคุณมานั่งไลฟ์ขายบ้าเหรอคนเราจะมานั่งขายครีมขายของทั้งวัน
ขายทุกอย่างมันไม่ได้ลองใช้พวกนี้กับของที่ใช้ประจำวัน
รับรองไม่เจ๊งแหมถ้าถ้าทุกคนขายครีมแล้วรวยหมด
ไม่มีคนจนแล้วสิ อย่างบางคนก็หาความแตกต่างอะค่ะที่แบบอ้าวโอเคมันอาจจะเป็นสินค้าแบบเดียวกัน
แต่หาไลน์หาอะไรที่มันแตกต่างไปบางทีมันก็จะได้เนอะ

คุณแม่มดดำเป็นคนชอบชงกาแฟคุณแม่ไม่ลองแบบว่า
แม่มีไหม อุปกรณ์ที่บ้าน เองแบบลินเองแบบ เองไม่เอาเหรอแม่

บททั้งหมด บทไงนั่งบททีละครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
เขาจะต้องเป็นคนที่แบบเออเป็นคนที่รักจริงนะ

อย่างดีเจพุทธไงที่บ้านมีเครื่องชงกาแฟ
มีแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวแบบจริงจังอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคน
หนักกว่านั้นบางคนคั่วเองเนี่ยงงตรงนี้แหละ
คุณเป้อารักษ์อย่างนี้ พี่เป้ชอบกาแฟมาก เป้เห็นป่ะ
เขาจะต้องมีฟิลอะฟิลว่าก็คือตอนนั้นใครเคนธีรเดชตอนที่ไปถ่ายรายการ
น้องเคนด้วย ก็จะทำ เนอะเคนค่อย
คือมันจะต้องใจเย็นค่อยบดค่อย
บดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มีกระดาษกรองแล้วก็ค่อยๆเอาน้ำซ้อด้านข้าง
สามีของคุณเอมของคุณเอมพินทองทา
นั่นก็ชอบกาแฟเหมือนกันคุณพงษ์อะโอ้โหคุณพงษ์นี่แบบค่อยบดค่อยบดอย่างนี้เลย
จริงแต่จริงต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่รถเมย์เห็นเยอะคือแก้วน้ำนะ
พวกแก้วน้ำเก็บความเย็นด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาบางทีเนี่ย
คนเริ่มหันมาแบบพกกระบอกน้ำของตัวเอง
เวลาออกไปข้างนอกบางทีอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ขายค่อนข้างดี
แม้กระทั่งสเปรย์แอลกอฮอลแบบพกพาก็ยังได้อยู่นะคะ
หรือว่าตุ๊กตาของเล่นเด็ก

พวงกุญแจแฟนคลับศิลปิน
นี่ข้อนี้เขาบอกว่าขายก็จะดีด้วยนะคะ
ต้นไม้แล้วก็ของใช้ประเภทพวกของมือสองอย่างนี้

เขาบอกของมือสองจะขายดีมากขึ้นรู้ไหมตอนนี้

เห็นของคุณเคนไลฟ์ขายไอวีแพนเขาก็เออเขาก็ลดราคาอยู่นะ
ใช่ราคาลงค่ะเขาก็เขาก็ขายตามตลาด
ก็ใช่ไงของเราเหลือต้นละหลักพันแล้วมั้ง
ที่สำหรับใครที่ชอบต้นไม้และอยากจะเก็บต้นไม้แปลกๆต้นไม้หา
เมื่อก่อนมันคือราคาแพงมากช่วงนี้อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะ
เขาบอกอีกอย่างที่ทำออนไลน์แล้วจะรวยคืออะไรรู้ป่

เช่นพวกของเก่าที่รุ่นพ่อรุ่นแม่
เขาบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเราสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง

โอ้โหเลื่อยมานั่งเลื่อยกันไม่ใช่อุปกรณ์ช่างที่มันใกล้ตัวเราอะ ของหนูจะเป็นพวกตู้ ตู้แบบตู้เก่าตู้ไม้โบราณอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบมากเลยซื้อกันบ่อยเลยอะ
จำไว้เลยนะอย่าทิ้งพวกตู้ไม้ห้าสิบปีหกสิบปีพวกนั้นอะ
ทุกวันนี้มีคนมารับซื้อราคาแพงมากนะ
ไอ้พวกที่แบบบ้านเข้าใจเลยแบบเมื่อก่อนอะ
บ้านเราบ้านฉันเป็นคนบ้านห้าสิบปีใช่ไหมเวลาทุบใหม่
จนอินทิราบอกคุณมดครับอย่าทิ้งนะครับทำไม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ผมยังไม่ได้ทีเลยเนี่ย

ไม่ได้สั่งไม่เพราะตอนนั้นพอดีแบบมันอยู่ในช่วงโควิดแล้วการขนส่งมันลำบากไงพี่

เลวไหมล่ะ อ้าวทำไมเธอบอกว่าเลว
ใช้ด้วยพูด เนี่ยไม่ให้อีกแล้ว ไม่ ไม่ เอาเอาอันเนี้ยเอาเสืออันเนี้ย เดี๋ยวสั่งมาใหม่บอกสิพี่ เดี๋ยวให้เมย์สั่งเมย์เมย์ สั่ง เสืออันนี้ไม่ได้คนไปบ้านฉันแล้วชอบไปถ่ายรูปกับเสือนั้นเนาะจริง เสือถ่ายเหมือนเป็นแมว ไม่ให้ใครไปอะ ฮะ เปลี่ยนเรื่องนะ ไปดูคุณเออพี่
พี่แฮงอนุชานาคาสัยไปดูราคาสลากินแบ่งรัฐบาลนิดนึง
เขาบอกโอเคละต่อไปนี้แปดสิบบาทจะไม่เป็นแปดสิบบาททิพย์แล้วอืม
เมื่อทุกคนทำแอปพลิเคชันได้ค่ะรัฐบาลก็ทำได้เหมือนกันอ่า
วันนี้แปดสิบบาทหาซื้อได้ที่ไหนแอปเป๋าตังค์ แอปเป๋าตังค์ฮะ
ไอ้เป๋าตังก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคุณ งงไหมล่ะ แล้วกอง
กองสลากพัดกับมังกรฟ้าแล้วแม่ก็ตอนนี้ก็ฉันก็ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมากันแล้วล่ะ
แต่แอปเป่าตังค์เนี่ยคือง่ายคือมันแปดสิบบาทที่พวกเขาโดนคือขายเกินราคา
ทำให้ตอนนั้นที่แอปกองสลากกับมังกรฟ้าโดนเนี่ย
คือเขาโดนขายเกินแปดสิบบาทถูกต้องไหม
แต่วันนี้เขาทำเนี้ยคืออยู่ในแปดสิบบาทอืม
มันหยุดไม่ได้ป่ะขายของออนไลน์แล้วเราเชื่อว่าเป๋าตังค์ตอนนี้คนไทยมีเกือบหมดแล้ว
ค่ะมียังโหลดไหมแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนพี่ก็ไม่กล้าลง
แต่วันนี้นี่หนูเห็นแบบพี่ทีมงานหนูพยายามจะลงทะเบียนมาก
ลงทะเบียนอยู่เป็นชั่วโมงค่ะเพราะว่ามันไม่ยอมอ่านหน้า

ในฐานะประธานกรรมการแก้ไขปัญหาการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคากำหนดก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคณะ อนุกรรมการแล้วก็ชุดทำงานเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ เพื่อการตรวจสอบการเบิกจ่ายสลากการจำหน่ายสลากของผู้ขายรวมถึงการตรวจค้นพ

กี่พันนะเมื่อกี้ พันแปด พันแปด ตกไปเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท ถูกไหม

เพราะเมื่อกี้มีสองใบร้อยแปดสิบอะถ้าสองใบร้อยแปดสิบก็ใบละเก้าสิบ เก้าสิบ

เมื่อขายแพงปุ๊บก็มีการยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ยกเลิกการลงทะเบียนซื้อจอง

ตั้งแต่งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ

การแก้ไขปัญหาซื้อสลากเกินแปดสิบบาท
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เตรียมจุดจำหน่ายสลากในราคาแปดสิบบาท
ไว้ในแต่ละอำเภอนุ่มนุ่มนุ่ม มันไม่ขึ้นแล้วอีผี ถ้ามันจะขึ้นมันต้องขึ้นตั้งแต่ยี่สิบนาทีแรกแล้ว มันขึ้นอีกเหรอ ใช่ไหม อ๋อขึ้นบางๆว่ะ บางๆไงเขาเรียกว่า ขึ้นบาง เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่ ฮะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่มันเป็น

เขาก็จะ แล้วนะวัน
วันนี้การขายแปดสิบบาทจะอยู่ในแต่ละอำเภอทั่วประเทศแล้ว
เพื่อให้แก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนจึงได้กำหนดแนวทางการจำหน่าย
แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเป๋าตังค์ในการสั่งซื้อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็คือจะมีแต่ละอำเภอน่ะ
ตั้งไว้เลยแปดสิบบาทแต่เลขเนี่ยก็จะไปดูที่แอปเป่าตังค์
เพื่อที่จะดูว่าโอเคละมันไม่เกินแปดสิบบาท
โดยระบบจะสั่งซื้อและจะถูกจดบันทึกแล้วก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้
เมื่อถูกรางวัลระบบก็จะแจ้งเตือน
ให้ติดต่อขอรับเงินซึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์นี้
มีกำหนดเริ่มจำหน่ายตั้งแต่สลากงวดวันที่สิบหกมิถุนายน
วันนี้เป็นต้นไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย
ก็คือกลางปีนี้เขาก็จะปรับมาแล้วว่า
เอาล่ะสลากินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาทมันต้องมีอยู่จริง

เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ หนุ่มหนุ่มหนุ่ม อะไร แปดสิบบาทพอจะมีมีเขาโครงไหมครับพี่หนุ่มมีเลขไหมคะ

นี่ไงเขาบอกว่ามีคุณแม่อั้นไม่ไหวคลอดลูกในรถ

ใช่ คือเป็นผู้หญิงเขาบอกอย่างนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่ามีกล้องวงจรปิดไม่มีอั้นอย่างนั้น
ไปจับภาพรถกระบะสีบรอนเงิน
ทะเบียนรถเนี่ยนะก็พพึ่งกไก่สองสี่สี่สุพรรณบุรี
จากนั้นคนขับลงจากรถเพื่อเข้ามาขอความช่วยเหลือหลังจากที่มีคนท้องเนี่ยนะฮะ
คลอดเด็กออกมาแล้ว ต่อมาผู้สื่อข่าวครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลบ้านบึง
แล้วก็อาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
กำลังทำการตัดสายสดือทารกเพื่อทำความสะอาด

จากการสอบถามนางสาวปรณชา

เปิดเผยบอกว่าอายุคันครบกำหนดคลอด
เมื่อเช้าสามีไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจอาการ

แต่หมอแจ้งว่าปากมดลูกยังไม่เปิดกว้าง

ประเด็นทั้งหมดเนี่ยที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย

พอพึ่งกอไก่สองสี่สี่

พอพึ่งกไก่สองสี่สี่สุพรรณบุรีเห็นไหมล่ะ นี่ อืม

นี่นี่นะนี่นะอ๋อนี่นี่

สองพันห้า ค่ะ ไป พักโฆษณาเนอะ โอเค

มา ค่ะ
มิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดู

บลิ้ง
ปกติในประเทศไทยนี่มันจะมีช่วงฤดูการที่

ไม่เราไม่อย่าไปแตะตัวเขานะคะ

ปกติดำน้ำเขาจะไม่ห้ามแตะตัวพวกนี้เลย

เพราะเขากินแพลงต้อนเป็นอาหาร
คือทางฝั่งของผู้สื่อข่าวเขาบอกว่า
บริเวณเกาะสี่ตะบนอ่าวนางที่กระบี่
นักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นตาตื่นใจนะครับไปพบฉลามวานยาวหกเมตร
ไหว้ดำผุดดำไหว้โชว์ตัวอยู่ แล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้นะ
โดยนายวิทย์วิทย์ใช่ไหมวิชยะอะ
เติมให้ท่านนิดนึงคุณพิชยะเพชรสุวรรณ
คือแกมีอาชีพเป็นครูสอนดำน้ำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยครีบของไม่ใช่ครีบของครูนะไม่ครีบของ ฉลามนะ ฉลาม
นี่นะฮะ คือเรื่องนี้ครับนายธีคาวุฒิศรีบุรินทร์
ก็เปิดเผยบอกว่ากรณีมีคนพบเห็นหลามวานมาในพื้นที่บ่อย
เนื่องจากเป็นช่วงปลิดฤดูร้อนเข้าสู่หน้ามรสุม
ทำให้แพลงต้อนเนี่ยนะฮะที่เป็นอาหารของหลามวานเนี่ยมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ที่ผ่านมาจำนวนเรือนำเที่ยวเนี่ยลดลง
ส่งผลให้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศใต้ใต้น้ำใต้ทะเลเนี่ย

พอเหมือนกับไม่มีนักท่องเที่ยวไปมันฟื้นตัวทันทีเห็นไหม
เนี่ยนะอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
หากพบเห็นหลามวาน ห้ามไหว้เข้าไปแตะ
เข้าไปจับหรือไปสัมผัสหลามวาน
มันอาจจะทำให้หลามวานเขากลัว
แล้วก็ทำอันตรายกับนักดำน้ำได้นะ

ห้ามใช้แฟลชในการถ่ายภาพเป็นอันขาด
เนื่องจากหลามวานเป็นสัตว์ที่มีประสาทรับรู้ไวต่อแสงมาก
รวมถึงงดการตีน้ำแรงหรือกระโดดลงน้ำ
และไม่ควรนำเรือเข้าใกล้หลามวานด้วย

ตัวมาขนาดไหนพี่เมย์ ใหญ่มากเมื่อกี้บอกหกเมตรเนี่ยค่ะ
ยาว มากแล้วก็ตัวใหญ่ มาก หกเมตรก็ใหญ่

ถ้าเกิดมีโอกาสจะได้เห็นชุมพรก็จะมีค่ะ

บางวันก็ไปอยู่ในแถวแถว

แล้วแต่ฤดูการว่าเขาจะเขยิบไปตรงไหน

ยาวกว่ารถรถรถตู้เราอีกนะ

ที่ว่าเป็นเรือใดหมึกอะไรต่างนะ

แต่เขาบอกว่าจริงแล้วทะเลที่นู้นน่ะตรงมัน

ว่ากันไป อะไรเธอ Google Map คือหนุ่มอารมณ์เปรี้ยว อันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในเมืองไทย อะไรอะ โผล่
หนุ่มสาวอารมณ์เปรี้ยวทำไมฮะเลี้ยวเข้าป่าอุ้ย อารมณ์เปลี่ยวเลยเลี้ยวเข้าป่า ทำไมเลี้ยวเข้าล่ะ
ป่ามันเปรียวเหรอ เพราะว่ากูก็แบบพาไปในป่า นั่นไงแล้วยังไง
เขาเปรี้ยวไปเปรี้ยวมาก็เลี้ยวเข้าป่า พอแล้วจบแล้ว แล้วยังไงไปทำอะไร
จบเลย สรุปเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนคะพี่
เดอร์ซันเขารายงานว่ามีผู้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยได้แชร์ภาพชวนตะลึง
ไหนอะ เล่าหน่อยอยากรู้เร็วพี่ ไม่ก็เราอยากรู้เขาไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เขาไปยืนทำอะไรพี่ เป็นเคสของหนุ่มสาวอารมณ์เปลี่ยว

ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นป่า

สีบรอนเงินจอดอยู่คันนึง

ก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่อีกหนึ่งคัน
สังเกตไปสังเกตมาที่ฝากระโปรงหน้ารถยนต์
สยิวเหมือนมีขาผู้หญิงลอดออกมาข้าง
นั่นไงขาผู้หญิงเธอกำลังสยิว
หน้าฝากระโปรงเธอ
เข้าใจว่านุ่มสาวกำลังเลือกมุม

รับรับตาคนเพื่อแอบประกอบกิจกรรมระบายความไคร้
ไม่รับตาเลยแต่ตรงนั้นริมถนนนู่นน่ะ
ดันขับผ่านแล้วก็ถ่ายภาพติดมาพอดีเลยเธอ
มยังมีนักท่องเที่ยวกูก็แบบว้าย

เลยกลายเป็นไวรัลที่แชร์กันในทั่วโลกออนไลน์ขนาด
คือเขาอาจจะไปถ่ายภาพเก็บไว้
เขาก็มาอัปเดตกันอยู่บ่อยอยู่แล้วปกตินะ
แต่ว่าแหมจังหวะวันนั้นพอดีพอดีดูสิ
เป็นรถเป็น Google เข้ามาเก็บภาพพอดี มาเก็บภาพพอดีแต่ จะจุด ก็คือเอามาปักหมุดอะใช่ไหมล่ะ ขับ ผ่านเยอะ ก็เลยติดอยู่อย่างงี้ โอ้พระเจ้า ไม่แล้วมันจะอยู่อีกนานนะจนกว่าจะมีการอัปเดตจริง
จนกว่าคนที่เขาทำอัพอัพใหม่มันก็อยู่อย่างเงี้ย

เหมือนว่าตรงนี้เคยมีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีรูปนี้เกิดขึ้นอะ
ถ้าใครเป็นโปรตูเกตก็ลองไปกดดูกันเองแล้วกัน

ตอนนี้ก็เปิดได้นะแล้วก็เสิร์ชได้นะเขาอยู่ตรงจุดไหนอะ โอ้โห

แล้วก็ซูมกันเลยดูซิเดี๋ยวคุณผู้ชมไปเปิดหากันใหญ่เลยนะ

เข้ามาเป็นจำนวนมากเลยก็เลยมีการอธิบายเพื่อความชัดเจนของทุกทุกคนนะคะ
สมาชิกชาวสุราท่านนี้เนี่ยรู้จักกับแอดมินแล้วก็เคยเรียนรู้อบรมมาหลายครั้งแล้ว
มีความสนใจเกี่ยวกับสุราจนเปิดร้านจำหน่ายสุรานะคะ
ทีนี้เขาก็เน้นสุราจากญี่ปุ่นพวกอูเมชูสาเก รวมไปถึงสุราชุมชนที่มีเอกลักษณ์อีกจำนวนนึงนะคะ
เรียกว่าขายของที่มีใจรักไม่ได้ขายของที่ขายง่ายขายคล่องเขาว่าอย่างนั้น
ในวันเกิดเหตุนะคะเขาก็เอาบ๊วยเนี่ยมาดองเหล้าเพื่อที่จะทดลองสูตรต่างๆในฤดูหน้าบ๊วยเนี่ยโดยจะใช้เหล้าแปลกๆมาดองค่ะ
แต่เนื่องจากว่า ประมาทเกินไปมาดองอยู่ที่ร้านนะคะเพราะว่าจะได้มีลูกน้องเนี่ยมาช่วยเขาทำ
ประจวบเหมาะพอดีพอดีเจ้าหน้าที่ปราบปรามของสรรพสามิตเข้ามาขอตรวจใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นงานปกตินะคะถ้ามีใบอนุญาตเรียบร้อยเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย
แต่พอดีว่ากำลังดองบ๊วยอยู่กรณีนี้ถูกข้อหานะคะ
เปลี่ยนแปลงน้ำสุราเพื่อการค้าเพราะว่าเขาทำอยู่ในร้านขายสุรา
ไม่ว่าคุณจะขายหรือไม่ได้ขายก็ถือว่ามีเจตนาทำเพื่อขายเอาไว้ก่อนเลย
ในข้อหานี้คุณโดนปรับนะคะไม่เกินห้าพันบาท
นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการนำสุรามาเทใส่โหลดอง
ก็โดนข้อหาเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุเพื่อการค้าอีก
ก็มีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
แต่ในกรณีที่เมื่อกี้พี่ถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติเราทำเหล้าบ๊วยไว้ที่บ้านล่ะ
อันนี้ไม่ถูกข้อหาทั้งสองอย่างเลยนะคะพี่
เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อการค้า
แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะไม่โดนข้อหาอื่นหรือไม่
อ้าวไม่ตอนนี้เขาถึงบอกว่าที่นายกเขาบอกว่าโอเคล่ะ
ตอนนี้เนื่องจากเขาบอกว่าเราควรจะมีแบบ
กฎหมายใหม่เหมือนกันคือกฎหมายสุราเสรี

การต้มเหล้าเองหรืออะไรอย่างเงี้เนื่องจากว่า
ทำไมเราไม่ให้เมืองนอกเนี่ยเห็นไหม

เขาก็เลยบอกว่านายกก็เลยบอกว่ามันไม่ปลอดภัย

ก็ใช่ไงเขาถึงบอกว่าวันหนึ่งอะคือ
ไม่แต่หมายว่าถ้าขายไปชุดนี้ผิดไหมพี่เมย์
มันผิดไงตอนเนี้ยคือเขาจะมีอย่างเงี้เนื่องจากตอนนี้ผลผลิตที่ทางเชียงใหม่เนี่ย
บ๊วยมันเหลือเยอะมากเขาก็ทำเป็นชุดเลยว่า
ก็จะมีบ๊วยหนึ่งกิโลน้ำตาลกรวดแล้วก็

บางคนหมักกว่าอร่อยกว่าญี่ปุ่นอีก

แองจี้อันนี้ก็จริงอะ ทำแล้วเขาบอกว่าส่วนสุราอะไรพวกนี้ก็คือไปหาซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าจะไปโดนเข้าข่ายในกรณีอะไรหรือเปล่า
เพราะอย่างอันนี้คือเขาโดนข้อหาแบบเปลี่ยนแปลงน้ำสุราเพื่อการค้า
เพราะอันนี้คือเขาต้องการทำการค้าแล้วมันอยู่ในร้านขายสุราพอดี
อีกข้อหาหนึ่งคือเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุ
เพราะมันมีภาชนะหนึ่งแต่คุณเอามาลองใส่โหล

ก็เลยโดนอันนี้อีกอันหนึ่งโดนไปสองข้อหาอย่างนี้

เลยพอไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าขายส่วนผสม
ทำไมเธอนั่ง ให้คนเอาไปทำเอง ยังไง นั่งหลับอะไรนั่งดูอยู่ หลับหลับนะ พี่หนุ่มง่วงแล้ววันเนี้ย ไม่ใช่เธอมาหันหน้าทางนี้แล้วก็เธอนั่งหลับนะอีผี หลับที่ไหนเราไม่ได้หลับ ถ้าสงกรานต์เนี่ยอย่างคุณแม่เคยหนูจำได้คุณแม่เคยนั่งโลกโชค
ที่เราพูดกันอะที่เราบอกว่าเธออยู่ด้วยอีหนุ่ม ก็วันที่ นางเอารูปเราใส่กันไงจำได้ไหม ทำไมอะ
ดูหนังฉันว่ะ แล้วตั้งแต่นั้นนางก็ไม่คุยกับฉันอีกเลย อ๋อโถดู
กัญชัยพี่พศพี่พศมีหนังเรื่องใหม่อีกไหม ไม่รู้ก็ไม่
ยังจะพูดเลย มีใช่ไหมอะโปรโมทเดี๋ยวต้องโปรโมทให้พี่พศนะพี่พศไม่โกรธนะ
ฉันก็แค่บอกเนี่ยก็นางเอารูปฉันอุบัติอุบาตตอนแต่งหญิง
ตอนที่นางทำฉันอุบาทอุบาทอะฉันก็เลยบอกอย่าไปดูหนังนาง
นางก็เลยโกรธใช่ป่ะอ้าวทำไมห้ามคนไปดูหนังนางน่ะนางบอก
นะเดี๋ยวเรื่องต่อไปโปรโมท แล้วนางก็งอนฉันถึงวันนั้นนางยังไม่คุยกับฉันเลย
จริงจริง อ้าวคนไทยนี่สายมูจริงจริงนะ ไปดีแท็กดีแท็กไหนปะ
คุณเชื่อเรื่องตัวเลขกันหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถ
เลขที่บ้านถ้าไม่มงคลก็จะเปลี่ยนกันแต่มีสิ่งหนึ่งครับ
เสริมดวงให้เป็นมงคลด้วยการคำนวณจากวันเกิด
ครบครบจบที่เดียว

ถ้าอยากรู้ว่าเบอร์ของคุณเนี่ยนะอยู่

เปิดสำนักชวนทุกคนมาเช็คสุขภาพ

เหมาะกับคุณหรือเปล่า
แล้วถ้าอยากได้เบอร์เสริมดวงจริงเนี่ย

เขาก็จะมีคนคอยวิเคราะห์เจาะลึกไปเลยว่า

มันตรงกับวันเกิดของคุณหรือเปล่า
ทั้งหมดนี้ที่พูดมา

พิเศษสำหรับสิบท่านแรกที่เข้ามาเช็คสุขภาพ

วัดแชร์กงหมิวที่ฮ่องกงที่เขาไป

ถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่จะเข้าไปเช็ค

ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสิบหกเมษายนนี้

ญี่ปุ่นเขาบอกถ้าทำวีซ่าก็เข้าได้แล้วนะ

แต่มันจะมีวิธีการแบบค่อนข้างแบบว่า

พอไปถึงที่เกาหลีเองปุ๊บเนี่ย

กลัวติดโควิดกลัวนี้กลัวไม่กล้าไปไหน

ไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ

ไม่ใช่ ขอเอา เธอเอวเอวเธอเท่าไหร่ฉันยังสามสิบสาม

ก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่จริง
คือพี่เอเขาเป็นคนช่วงล่างเขาเล็กนะ

เห็นพี่อ้ำวัดสายแบบนี้บ้างพี่เอก็เลยทำแน่เลย

ฉันวัดล่าสุดยังสามสิบสี่สามสิบห้า

งงเลย
วันดีคืนดีนางก็ใส่วิกนางบอกนางเป็นนางแบบ
นางเป็นคนอารมณ์ดีอะนึกออกป่ะวันนี้นางเต้นบทนางจะเต้นนางก็ชวนยุ้ยปัทม
ดำค่ะน้องมดดำน้องมดดำค่ะ พี่แต่นางเป็นคนน่ารักแบบ
เวลาที่ใครเครียดโทรหานางอะมันคลายเครียดจริงนะ
เพราะนางเป็นคนฟิลกู๊ดอะ
แต่ไม่ใช่ฉันไม่อยากจะนางทำยังไงเอวเหลือยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบ้า
ผอมลงเยอะพี่เอบอกว่าอ๋อพี่เอไม่ทำอะไรพี่เอตีแบตค่ะ
โอ๊ยเอพูดเพอร์เจอร์แล้ว เอ้าพี่เอบอกแบบนี้

กระเป๋าใบโตของนางนี่คุณดู ที่นางถือเนี่ยเขาบอกกระเป๋านางที่ถือเนี่ยสองล้าน ไหน

อ๋อใช่เออใช่ใช่ใช่ใช่ดูดูในจอ

หรือว่าพี่อ้ำเขา ก็คือพอโลซูสคอโคไดใช่ค่ะ เออเป็น คอโคไดก็ได้สิ

ซึ่งนางก็มีตั้งหลายใบเนาะ

ช่วงหลังมานี่เราเริ่มมีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตาลูกสาวคนสวยของ
คุณชมพู่อรยานะคะน้องแอบิเกล
คือเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูอะค่ะ
แถมยังพุ่งความน่ารักของพี่ชายทั้งสองคนนี่แหละ

แล้วก็อุ้มน้องเฝ้าดูแลน้องสาวไม่ห่าง
เรียกว่าก็เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมาก
นะคะเนี่ยแฟนคลับรอดูภาพน่ารัก

แสดงว่านางออกไว้ก่อนคลอดใช่ไหม แป๊บเดียวนางอ่านาง พี่ชม

พี่ชมมีเทรนเนอร์ที่แบบว่าดูแล
เรื่องของการออกกำลังกายสำหรับคนท้อง

โอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกนะครับ

สาวน้อยมากฝีมือด่งดังนะครับ

คือจะซื้อของซื้อของอะไรก็คือแบบของโซเอาหมดเลยนะ
เขาใช้อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ

ก่อนจะพูดกับลิซ่าว่าฉันได้เป็นแฟนคลับคุณ
ขอบคุณที่ทักทายฉันแบบเขินและถ่ายรูปกับฉัน

กลับ เกาหลีใช่ไหมคะ กลับแล้ว

น่าจะเป็นภาพอดีตแต่ล่าสุดยังไม่เห็นว่ากลับนะ

อะโอเคกลับยัง
แต่อยากเจอคนนั้นน่ะหัวหน้าหงอะหนูพยายามเดินตาม
พยายามหาเพราะว่าบางทีเราเห็นภาพที่หลุดมาเดินอยู่สยามบ้างอะไรบ้าง
บางคนบอกว่าฉันอยากจะไปเดินวนอยู่แถวนั้นเผื่อจะได้เจอ

หัวหน้าหงหัวหน้าหง
หัวหน้าโฮงเขาเดินอยู่แถวสยามเหรอ
มีมีภาพที่สยามมีอะไรอย่างนี้แล้วคนก็ไปอยากเดิน

เขาบอกเห็นเดินอยู่แถวสุขุมวิทย์เยอะ
วนอยู่ไปที่สวนออกกำลังกาย ใช่เขาบอกเดินไปไปไปออกกำลังกายตรงสวนสวนใกล้ๆเอ็มโพเรียมอะชื่ออะไรนะ สวนเบญ อะไรนะอะไร
ช่ใช่ตอนแรกเขาเล่นอะ โฮมทาวน์ช่าช่าเรื่องนั้นดูจนจบ
กู๊ดมากเลยอะเขามาถ่ายละครบ้านเราเหรอ?

อยากจะเดินวนเวียนไปให้เจอสักทีเนี่ยดูสิ
มาถ่ายของเน็ตหรืออะไรอย่างนี้สักอย่างมีคนบอกอยู่

วันก่อนนั่งดูรายการคุณที่หมอลักษณ์มา
บอกว่าเกี่ยวกับว่าดาวพระหัสย้ายมาเนี่ยนะ
จริงแล้วดวงก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่แปดเมษายนแล้วนะ
ก็คือมีตั้งแต่ราหูใช่ไหมคะแล้วก็มีดาวพฤหัสอีก
ถูกซึ่งวันที่สิบสี่คือวันมหาสงการ
แต่ทางดวงดาวเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนกับวันวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราอะไรอย่างนี้
ซึ่งลาหูย้ายไปสามสิบมีนาคมแปดเมษาก็ดาวพฤหัสโยกย้ายถือว่าเป็นแบบว่า
เขาบอกเขาบอกการย้ายมาของดาวคู่นี้มันโคจรมาเจอกันที่ดีนะเป็นตำแหน่งที่ดีนะ
เลยปกติถ้าสมมุติโดนลาหูปุ๊บเราก็จะกลัวใช่ไหมเราจะกลัวใช่
ใช่ป่ะซึ่งลาหูเนี่ยก็จะไปเข้ารู้อยู่แล้วว่า
เมษก็คือราศีดวงดวงดวงเมืองประเทศไทยของเราเนี่ย
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดลักษณะราศีเมษก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี
หลังจากสามสิบมีนาคมเป็นต้นมาจนถึงแปดเมษายนเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นพฤษภาคมนี้หลังจากเปลี่ยนปุ๊บจะมีการเลือกตั้งแล้ว
เห็นป่ะจะมีการเลือกตั้งก็ต้องมีอะไรที่เป็นปรากฏการณ์อย่างแน่นอน
การเปลี่ยนแปลงก็ต้องเป็นเพราะพระราหูเนี่ยทับดวงเมือง
พฤษภาเห็นไหมเปลี่ยนปุ๊บก็
การเปลี่ยนแปลงอะไรแบบอย่างนี้เดี๋ยวต้องรอเพราะว่าพรุ่งนี้จริงจริง
อาจารย์ช้างจะมาที่ข่าวใส่ไข่ของเราด้วยนะคะก็มาอัปเดตกันว่าอืม
พอมันมีการย้ายดวงย้ายนู่นย้ายนี่เนี่ยราศีอะไรมีผลเกี่ยว
อย่างเช่นราศีเมษเนี่ยเขาบอกจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยเป็น

เขาบอกว่าอย่าลืมลาหูเข้ามาทับปุ๊บดาวเสาอยู่ในเรือนเนี่ย
เขาบอกว่าเอาง่ายเลยว่าราศีเมษเนี่ยก็จะส่งผลให้เป็นคนกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำทำอะไรจากแบบว่าที่ราศีเมษปวดใจอยู่เนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานที่ดีที่ไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนคู่ที่ไม่ได้ความเริ่มต้นใหม่
ปีกว่าป่วยใจเหลือเกินเหนื่อยลุกขึ้นมาใหม่อาจารย์ลักษณ์บอกงั้น ดาวเคลื่อนเดือนย้ายออกเนี่ยลุยเลย
แล้วก็อย่างเช่นราศีพฤกษบเนี่ยเขาบอกว่าราศีพฤกษบเนี่ยคุณเพิ่งพ้นจากราหูมา หลังจากนี้ปุ๊บจะเจิดจรัส
ราศีพฤศพเนี่ยจะเจอจรัสที่ผ่านมาไม่เคยงอมืองอเท้าแต่ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากแปดเมษายนเนี่ยจะพลิกฟื้นขึ้นมาเลยหมอลักษณ์เขาฟันธงงั้นอันนี้สองราศี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คกันอันนี้ของดรของของหมอลักษณ์พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเชิญหมอช้างมาเลยดีกว่า
ให้มาคุยกันเนอะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จังหวะนรกนะครับว่างั้นเด็กหญิงวิ่งล้มใส่ปูนที่ยังไม่แห้ง
เจ็บเจ็บ เออสงสารหนูอะไอ้ปูนมันฉาบใหม่ทำอะไรใหม่ก็ได้เนาะ อ๋อ
โอ้ยสงสารน่ะ คือเขาบอกเป็นคลิปที่ถูกแชร์ต่ออย่างมากเลยนะฮะ อ๋อ
ได้เผยคลิปวิดีโอเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่บริเวณบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านก็เพิ่งเทปูนเสร็จครับก็เลยวางเหมือนกับเป็นขวดน้ำโยงเชือกออกมาเป็นเส้นเล็กๆนะฮะ
ปรากฏมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วครับแล้วก็สะดุดล้มลงไปในปูนหน้าคว่ำไปเลยนะ
โชคดีนะครับเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรรุนแรงหลังจากที่ลุกขึ้นมานะครับ
ก็ยังคงเดินย่ำไปบนพื้นปูนอีกนะฮะส่วนชายหนุ่มที่คาดว่าเป็นเจ้าของบ้านก็รีบออกมาเก็บขวดน้ำที่ล้ม
พร้อมกับมองดูผลงานด้วยท่าทาง แบบว่าเอาทำยังไงดี สงสารน่ะ โอ้ย
น่าจะเจ็บแหละ อืม อ่า ค่ะ เออสงสารด้วย อันนี้โปรตุเกสนะ อืม อะ
ไปเปิดสถิติอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าทึ่งมากนะคะสำหรับ บี ที เอส
เรียกว่าทำยอดขายอัลบั้มปี หกห้า เนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์เคป๊อปกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็ถือว่าเป็นศิลปินเคป๊อประดับโลกนะคะเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยยังคงสร้างสถิติอย่างต่อเนื่องจริง
แล้วก็ยังเป็นศิลปินเคป๊อปกลุ่มแรกค่ะที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงแกรมมี่เป็นเวลา สอง ปีติดต่อกันแล้วนะคะ
ล่าสุดเกออนค่ะก็ได้มีการเปิดเผยยอดขายอัลบั้มช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง
พบว่า บี ที เอส เนี่ยทำยอดขายถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ก๊อปปี้นะคะ
ซึ่งเป็นยอดขายจากผลงานในอดีตแต่หากนับย้อนไปตั้งแต่ปีสองพันสิบสามเนี่ยค่ะ
ก็จะพบว่า บี ที เอส เนี่ยมียอดขายอัลบั้มสะสมสูงถึง สามสิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด อัลบั้มค่ะ
และแน่นอนว่าตัวเลขแปดแสนชุดเนี่ยก็ทำให้แฟนทึ่งมากเลยนะคะ
เนื่องจากว่าวงไม่ได้มีอัลบั้มออกมาวางจำหน่ายเลยในปีนี้แล้วก็ยอดดังกล่าวเนี่ยยังเป็นยอดผลงานในปีก่อนด้วยนะคะ
คือมี คนซื้อต่อเนื่อง ฉันเห็นบุ๊กโกะที่บุ๊กโกะไปดูคอนเสิร์ตเขาใช่ไหม
ที่ตอนนี้นางบินไปอยู่อเมริกาไปดูคอนเสิร์ต บี ที เอส ที่ไหนพี่โอปุโกะอะ

ก็คือนางบินไปตั้งแต่วันที่สิบสาม
แต่นางว่านางอยู่แป๊บเดี๋ยววันที่ยี่สิบกว่านางก็กลับมาละยี่สิบสี่ยี่สิบห้า หนู น่ะ ฮะ แล้ว
แล้วแล้วนั่นไปไหนนะรัศมีแขเขาไปไหนกับกับเอ่อกับน้อง ปกป้อง กลับบ้านที่อะไรนะประเทศอะไรนะแม่ของเขาอะกลับบ้านนะกลับบ้านไปหา
อ้าวแล้วไปทำอะไรอะ ก็ไม่เด็กอะลูกลูกหอมไอ้ลูกหอมอะติดไอ้แข
ขอไปด้วย คือติดไอ้แขเลยสมมุติวิ่งมาเนี่ยระหว่างต้นหอมกับแขมันวิ่งหาไอ้แข
คือไอ้แขนนี่แบบว่าเลี้ยงคือแขเห็นอย่างนั้นมันเป็นคนที่อ่อนโยนเลี้ยงเด็กมันชอบเลี้ยงเด็กจริงนะ
ปกป้องพูดภาษาสวีดิชได้ไหมฟังรู้เรื่องเข้าใจหมด
ก็นางก็ไปกันสองคนใช่ไหมล่ะใช่แล้วเขาก็เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวนั่นนี่นั่น

นั่นแหละรัศมีแขห่วงว่าไม่ใช่กลับมาแป๊บเดียวมีผัวใหม่นะ

แต่ก็อยากให้เขามีเนอะเขาก็อยากมีคนอยู่
ถ้าสมมุติวันนี้เราจัดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย
อันดับแรกเรารู้จักกันอยู่แล้ว
ใช้ยังไงถึงจะหมดวะ อีกคนนึง เจ็ดล้านสามแสนล้านอีก
อันดับสองคือเจฟเบซอร์คือเจ้าของอย่างอเมซอน
แล้วก็อันดับสามเนี่ยคือเบอร์นาทอาโน
เจ้าของโมเอแล้วก็เจ้าของเฮเนสซี่อะไรอย่างเงี้ย

มเปญโมเอเฮเนซี่เหล้าอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง
แล้วอีกคนนึงที่ติดอันดับเขามาคือ อันนี้ รีฮันน่า
รีฮันน่าเนี่ยติดอันดับอยู่ที่พันเจ็ด
ทรัพย์สินอยู่ที่ห้าจุดเจ็ดหมื่นล้านบาทฮะ
การันตีความฮอตขายภายในเดือนแรกเนี่ยสร้างรายได้นะเดือนเดียวนะ

ล้านบาท ใช่รวยมากไว้ตอนเนี้ย ทำแค่ทำเครื่องสำอางอย่างเดียวอะ
เหมือนกับแพรรี่ซิลตันเห็นป่ะตอนนั้นช่วงที่แพรรี่ซิลตันทำก็แบบ

ซื้อตามเขาหมดเลย แล้วมีคนเรียกร้องให้เขาไปทำเพลงกลับมาร้องเพลงกลับมาทำเพลงแล้วเขาบอกว่า
จะกลับมาทำอีกทำไมแบบเมื่อฉันขนาดนี้แล้วอะ
แต่เป็นเจ้าแม่แฟชั่นเป็นเจ้าแม่บิวตี้จริงนะคะ
คือออกอะไรมาคนก็อยากใช้ตามสีตาสวยมากเลย

ชุดเสื้อผ้านี่ขนาดท้องคือแต่งตัวแซ่บทุกวันอะ
มนี่ดูสิเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลเขาบอกว่าแม้กระทั่งเสื้อ

เจสซินบีเบอร์อะไรมาใส่อยู่ในตัวนางปุ๊บ
ขายดีหมดเลยอันนี้คือตอนที่ท้องอยู่ใช่ไหม ท้องค่ะใช่เสื้อตัวละ

หมื่นอะเหมือนลิซ่าตอนนี้ก็เป็นใช่ไหม ใช่ลิซ่าก็เป็น
ลิซ่าใส่ปุ๊บโอ้โหคนตามซื้อเลย
สงการแม่ไม่ไปไหนใช่ไหม ไม่

มาคุยกับอาจารย์ช้างใช่ไหมคะ ดีมากเลย
ฉันไม่ได้เป็นคนดีเธอ ไม่ไม่ไปไหนอะ
รีบไปไหน เอ้า โอเค ไป ไหน

ก็พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมแล้ว เที่ยวได้ เขาก็มีงานนะเผื่อแม่แบบพาผู้ชายเปิดตัวนิดนึง เสาร์อาทิตย์หยุด
ผู้ชายที่ไหน โอเคนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะ ค่ะ
นี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาตินะครับไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ข้อมูลล่ะ